วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับพิธีไว้อาลัยคุณตังโม
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
กำหนดการในวันนี้นะคะก็จะมีการเริ่มต้น
ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที

ก็เริ่มด้วยการอธิษฐานขอพระผู้เป็นเจ้า
การอ่านพระคัมภีร์ การขับร้องเพลงนมัสการพระเจ้า
บทเพลงไว้อะไรค่ะศาสนาจารย์ให้คติธรรม
การร้องเพลงนมัสการพระเจ้า การกล่าวไว้อาลัย
แล้วก็จะมีการปิดท้ายด้วยการอธิษฐานขอพร
ให้กับครอบครัวแล้วก็แขกผู้ร่วมพิธีนะคะ
โดยค่ำคืนนี้จะมีการขับร้องเพลงรักอัศจรรย์
ขับร้องโดยคุณบอยพีชเมเกอร์นะคะ
ส่วนกำหนดการนะคะที่เขาบอกมีแต่เดิม

อย่างที่เราบอกไปว่าคุณแม่ก็ประกาศเมื่อวานแล้วว่า
ก็จะเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดก่อนละค่ะ